ล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ให้ย้ายสำนวนคดีมาอยู่ที่กองปราบราม
ซึ่งขึ้นอยู่กับตำรวจสอบสวนกลาง
วันนี้มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของคดีตรงนี้นะครับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านนี้ครับ
พลตำรวจโทจีรพบภูริเดชนะฮะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
บอกว่าวันนี้เป็นการประชุมหารือนัดแรก
ในคดีที่เกิดขึ้นที่พื้นที่บริษัทงานเลี้ยงของกำนันนกที่นครปฐม
ซึ่งมีการยิงตำรวจจนบาดเจ็บและเสียชีวิต
ตำรวจที่เสียชีวิตก็คือสารวัตรสิว
โดยบอกว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณา
เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนก
ว่ามีตำรวจนายไหนเข้าข่ายกระทำความผิด
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา
หรือว่าการให้การเท็จหรือไม่
ซึ่งอยู่ในระหว่างการดูข้อเท็จจริงประกอบกับพยานหลักฐาน
ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ปากคำของพยานบุคคล
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
จึงต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบครอบอีกครั้ง
ตำรวจทั้งสิบสามนายที่ถูกแจ้งดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้า

ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากการแถลงของบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
รองพบตรที่ล่าสุดเพิ่งแถลงไปเมื่อวันศุกร์ตอนสี่ทุ่ม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าตำรวจคนไหนช่วยไม่ช่วยอย่างไร
นะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างไร
ถูกแจ้งข้อหาไว้สิบสามนายนะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งตอนนี้คดีโอนมาที่กองปราบแล้วขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าต้องขอเวลาพิจารณาทั้งข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมาย
เพราะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน

พบความผิดชัดเจนว่าตำรวจนายไหนผิด
ก็ต้องเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
และดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นใครทั้งสิ้น
พลตำรวจโทจิลภพภูริเดชบอกว่า
ประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุสองตัว
ไม่สามารถบันทึกภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้

เพราะมีพยานหลักฐานที่สามารถเอาผิด
กำนันนกได้อย่างแน่นอน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงตำรวจบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
กล้องวงจรปิดสิบห้าตัว
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
มันมีกล้องที่เสียมานานแล้วอยู่สองตัว
ซึ่งเป็นการบอกตามคำบอกของช่างที่บอกว่าเสียสองตัวนะ
คือจุดหน้าป้อมและมีการเข้าไปเปลี่ยนแล้ว
อีกหนึ่งตัวมันไม่สามารถบันทึกภาพได้
ส่วนอีกหนึ่งตัวมันมีตัวที่มันเวลามันหยุด
คือไม่ได้เสียแต่เวลาเนี่ยมันหยุดอยู่ที่เวลาสิบนาฬิกาสิบหกนาที
ของวันที่หกกันยายนของวันเกิดเหตุ
ท่านผู้ชมดูภาพขวามือนะ
บอกว่าไอ้กล้องสิบห้าตัวกู้ได้สิบสามตัวก่อนใช่ไหม
อีกสองตัวเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่ามีการดึงปลั๊กออก
รองพบตรที่ดูแลคดีตอนแรกบอกนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มาดูแลคดีนี้ต่อบอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะสิบห้าตัว
มันมีอยู่สองตัวมันเสียตั้งนานแล้วนะแต่มีอยู่ตัวหนึ่ง
มันไม่เสียแต่เวลามันหยุดแค่สิบนาฬิกาสิบหกนาที
วันที่หกกันยายนวันเกิดเหตุ ก็เลยมีการตั้งข้อ
สันนิษฐานเอาไว้สองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือเจ้าของบ้านเนี่ย
หยุดเวลาของกล้องนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุกับสองมี
การทำลายหลักฐานหลังเกิดเหตุทำให้กล้องเนี่ยหยุด
เวลาไว้แค่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลต่อ
ส่วนประเด็นการวางแผนลอบสังหารหรือไม่ เชื่อว่าไม่
น่าจะเตรียมการหลอกล่อ ให้สารวัตรสิวเนี่ยมาร่วม
งานเลี้ยงในวันนั้นเพื่อเตรียมสังหาร เพราะจาก
การตรวจสอบกล้องวงจรปิดขณะเข้างาน ก็มีการ
ทักทายพูดคุยยกมือไหว้กันปกติดีแต่ในส่วน
ของการลงมือสังหารเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า
เนื่องจากทางกำนันนกรู้สึกเสียหน้าที่สารวัตร
สิวไม่ยอมทำตามในหลายเรื่องที่ร้องขอ ประกอบกับ ค่ะ
มีเรื่องของการเมาสุราอยู่ด้วยในขณะนั้น ส่วนกรณีที่พบ
ว่ามีพันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์หรือว่าสารวัตรไอซ์ วัน
นั้นพาแฟนไปร่วมงานด้วยแล้วจังหวะที่เกิดเหตุพาแฟนไป
เข้าห้องน้ำซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยมันบันทึกได้ว่าสารวัตร
ไอซ์ยกปืนขึ้นมาหลังจากได้ยินเสียงปืนแต่ไม่ได้ยิงไปที่
บุคคลใดหรือไม่เข้าไประงับเหตุ เรื่องนี้เนี่ย ผู้บัญชาการ
ตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าก็เนื่องจากจุดนั้นมันอยู่ห่างจาก
จุดเกิดเหตุพอสมควร จึงอาจไม่เข้าข่ายผิดข้อหาละเว้น

เรายืนยันใช่ไหมครับว่าการที่เราไม่ได้แจ้ง หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยครับกับ
ตำรวจชุดที่มีชื่อออกมาก่อนหน้านี้ ไม่ได้เป็นการช่วย
หรือหรือว่าเป็นการประวิงเวลาใช่ไหมฮะ ยืนยันเลยครับ
ว่าคดีนี้ไม่มีช่วยเหลือใครนะครับไม่ว่าจะยศอะไร
ก็แล้วแต่ผมยืนยันด้วย ด้วยสิ่งที่ผมทำมาแล้วกันว่าที่
ผ่านมาอดีตผมก็ไม่เคยเว้นใครผมชอบทำอะไรที่มัน
แน่นนะครับทีมงานเราเนี่ยทำอะไรที่ อาจจะไม่ทัน
ใจผู้ชมนะครับ แต่ขอให้ข้อมูลมันครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ค่อยทำจากการสืบสวนเนี่ยเราดูแล้ว มันใช้เวลาไม่
นาน ในการถอดเซิร์ฟเวอร์แล้วไปทิ้งน้ำ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า
กำนันนกไม่น่าจะลบ ในขณะนั้น มันมันเร็วไปแล้วก็
ในจังหวะที่ฉุกระหุกเนี่ยไม่น่าจะทำให้ได้เร็ว
ขนาดนั้นดูจากพฤติการในภาพรวมทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้
มีสิ่งบอกเหตุอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างเช่น การ
เข้ามาในงานเนี่ยก็ยังไปรับทักทายกันสวัสดีอะไร
มันก็ดูนอบน้อมปกตินะครับประกอบกับข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง
ที่เราได้จากพยานในที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการ พูด
คุยกันถึงประเด็นเรื่องสายตรวจรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
ครับแล้วก็มีการเราได้รายละเอียดเยอะมากนะครับในจังหวะ
ที่เขาเริ่มมีปัญหากัน ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็คือเรื่องของ ภูมิกับเบิ้ม ค่ะ
นะฮะพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยส่งนะฮะภูมิกับการ
สองของ ตำรวจทางหลวงนะครับก็อย่างที่ทราบว่า
หลังจากเกิดเหตุไม่กี่วันท่านก็ อาจจะถูกแรงกดดัน
หรืออะไรอย่างไรก็เลยยิงตัวตายที่บ้านพัก ค่ะ
ปฐุมธานีนะครับ คือเมื่อวันศุกร์ที่มีการเปิดเผย
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ว่าไปกู้ไฟล์มาได้เพิ่ม
เติมแล้วก็ให้ดูเป็นภาพนิ่งโดยบิ๊กโจ๊กแถลง
คืนวันนั้นเนี่ย เราไม่เห็นภาพของภูมิกับเบิ้ม
ตอนที่ไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ อ่าบิ๊กโจ๊กก็ก็ ค่ะ
บอกว่าคนที่ไปช่วยมีเท่าที่เห็นในภาพซ้ายมือ
แต่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จุดที่เป็นหน้าห้องฉุกเฉินตั้งแต่วันแรกๆว่าภูมิกับ
เบิ้มเนี่ยมากับรถกระบะคันที่พาพันตำรวจโทวสินเนี่ย
ที่บาดเจ็บเนี่ยมาส่งโรงพยาบาลค่ะคือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตามรายชื่อของตำรวจที่ถูกแจ้งข้อหาสิบสามนายว่าละเว้น
การปฏิบัติหน้าที่คือไม่ช่วยเหลือเนี่ยนะฮะมีชื่อของ
ภูมิกับเบิ้มอยู่ด้วยใช่ไหม เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชม ใช่ค่ะ
ครับตกลงแล้วเอ๊ะตกลงภูมิกับเบิ้มเนี่ยช่วยหรือไม่ช่วย
อย่างไรแล้วทำไมไม่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดที่เอามา
ให้สื่อหรือว่าสังคมได้ดู ทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการ
ตำรวจทางหลวงนะครับพลโนตรีจรูลเกียรติปานแก้ววันนี้มา
แถลงข่าวร่วมกับทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนี่ท่าน
นี้นะฮะ ทางผู้การจรูนเกียรติเนี่ยนะฮะ ท่านบอกขอยืนยันกับ
สื่อมวลชนว่าภูมิกับเบิ้มลูกน้องเนี่ยได้เข้าไปช่วย
สารวัตรสิวจริง เพราะว่าได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิด
เหตุแล้วเห็นว่าที่เสื้อแล้วก็แขนรวมถึงรองเท้าของผู้
กับเบิ้มมีรอยเลือดของสารวัสสิวเนี่ยติดอยู่ ที่พูดแบบนี้เนี่ยทาง พลตรีจรูลเกียรติบอกว่าไม่ได้เข้าข้างใครนะ
แต่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน แต่คงไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้
นอกจากนี้ที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ที่เห็นภูมิกับเบิ้มนั่งมาในรถกระบะคันที่มาส่งพันตำรวจโทวสินผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล
แล้วระหว่างรอในห้องฉุกเฉินก็มีการคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สามารถยืนยันได้ว่า ภูมิกับเบิ้มได้ให้การช่วยเหลือลูกน้อง
ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด ซึ่งต้องขอความเป็นธรรมให้กับให้กับผู้กำกับเบิ้มด้วย
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีรายชื่อว่าเป็นหนึ่งในตำรวจที่ถูกแจ้งข้อหา ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในขณะเกิดเหตุ
เกิดเหตุ
เนี่ยเข้าไปที่เกิดเหตุ แล้วผมก็พบกับพยานหลาย ๆ คนที่
อยู่ในวงเล่า วี ไอ พี ซึ่ง
ซึ่งยังไม่อยากบอกว่าใครช่วยอะไรตรงไหนบ้าง เดี๋ยวมันจะหาว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ
ยังมีติดอยู่กับเสื้อนะครับ
ช่วยเหลืออะไรแต่ผมผมพูดตามข้อที่จริงนะครับ
ถ้าเรื่องนี้มันต้องว่ากันตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่มีปิดนะครับ
ก็ ผมขอความเป็นธรรมให้กับคนตายด้วย
ส่วนผลการตรวจเติดอะไรยังไงเนี่ย นะครับก็
ขอให้คุยกันเรื่องพนักงานสอบสวน
เพราะฉะนั้นตำรวจทั้งสิบสามนายที่ถูกแจ้งข้อหา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลโนโทจิรภพภูริเดชบอกว่า อยู่ใน กกเหล้า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบลงลึกอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
ว่าใครเนี่ยจะผิดไม่ผิดอย่างไร
เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ

อ่ายี่สิบแปดนายนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหกกันยายนที่บริษัทงานเลี้ยงของกำนันนกเนี่ย
เนี่ยมีถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่ง บาดเจ็บเนี่ยหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มีหกที่ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คนนี้คือคนที่พาน่องท่าผากับกำนันนกหลบหนี
ที่เหลือเนี่ย ถูกแจ้งข้อหาคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่เข้าช่วยเหลือใช่ไหม
แล้วก็มีห้าใช่ไหมที่ไปช่วยแล้วพาไปโรงพยาบาล
แต่ในโรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นภาพเยอะกว่ามีหลายคนเข้ามาเยอะกว่าซึ่งตรงเนี้ย ทางตำรวจสอบสวนกลางบอกเดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
มายังไงไปยังไง เออหรือภาพในกล้องวงจรปิด อาจจะไม่เห็นช่วงที่เขาไปช่วยตรงนั้นแต่ความจริงเขาอาจจะไปอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยเหมือนกันอะไรยังไงมันต้องไปขยายผล
ส่วนเรื่องการโอนคดีจากภูทรภาคเจ็ดนะฮะพื้นที่นครปฐมมาที่ตำรวจกองปราบรามอยู่ในสังกัดของสอบสวนกลางเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าเนื่องจากคดีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้มีอิทธิพล นะฮะเป็นเหตุอุกอาจสะเทือนขวัญคดีมีความซับซ้อนนะครับ ค่ะ
ก็เลยให้กองปราบเนี่ยมาทำคดีนี้เพื่อความโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมายืนยันว่าเป็นไปตามขั้นตอนปกติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มาให้การสอดคล้องกันไม่ใช่ให้การสิเอาชี้แจงแล้วกัน
ชี้แจงสอดคล้องกันนะคะว่าที่สั่งให้โอนสำนวนมาให้สอบสวนกลาง
เอาจริงก็เป็นการเสนอมาจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองนั่นแหละ
เพราะมันเป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล

เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและความรอบครอบในการทำคดีด้วย
ซึ่งการทำคดีของกองปราบเนี่ยนะคะ
มีทั้งในส่วนของหมายจับกำนันนกแล้วก็หน่อง
และมีส่วนคนงานในบ้านกำนันนกช่วยเหลือทำลายหลักฐานในวันเกิดเหตุ
ซึ่งก็ถือเป็นความผิดและได้มีการดำเนินคดีอาญาไปแล้ว
ทีนี้สำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดสอบสวน
เพราะว่ามีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในข้อหา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือที่เราได้ยินกันบ่อยก็คือ หนึ่งห้า
คดีนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวแล้วก็เห็นว่าเป็นคดีเดียวกัน
ก็เลยเสนอมาทางพบตรให้โอนสำนวนคดีเนี่ย
ไปรวมอยู่ทางกองปราบวันที่ สิบสาม กันยายน
ซึ่งพบตรบอกผมเองก็เห็นชอบ

ทั้งการช่วยเหลือและการทำลายหลักฐาน
ก็เลยมีการอนุมัติโอนคดีไปให้กองปราบ

ก็มั่นใจว่าจะมีศักยภาพและทำได้ดี

จริงตอนนี้ยังไม่ได้มีการเลือกใช่ไหมคะ
ว่าใครจะได้ขึ้นเป็นผอบตรคนใหม่
เดี๋ยวนายกมนตรีที่เป็นประธาน
คณะกรรมการตำรวจเนี่ยจะมาประชุม
น่าจะปลายเดือนนี้ฮะช่วงปลายเดือนนี้

ข้างขวาของพบตรคือใครคะ

หรือว่ามันจะมีการขัดแย้งอะไรยังไงกันหรือเปล่า
ก็เลยมีการโอนสำนวนไป
พบตรพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวลองฟังกันหน่อยค่ะ

ผมก็เชื่อมั่นว่าก็จะให้ความ
เป็นธรรมทุกฝ่ายคดีหลังนี่เป็นคดี
ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับ ซึ่ง
พตรพูดถึงเรื่องนี้ยังไงลองฟังกันหน่อยค่ะ
ครับซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็ต้องส่งสำนวน

ไม่มีอะไรเลยครับ

นี่ค่ะ
บอกไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องกับความ

ปกติตามที่ทางสอบสวนกลางเขา
เสนอมาแล้วก็มีการสั่งการด้วยว่า
ตำรวจคนไหนที่เกี่ยวข้องในคดีต้องถูกดำเนิน
คดีทั้งหมดค่ะส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับ

ฏิบัติหน้าที่ อันนี้จะเป็นอำนาจของป.
ปชนะคะ ซึ่งทางตำรวจจะเร่งส่งสำนวนให้
ปชพิจารณาว่าจะมีการส่งสำนวนกลับมาให้ตำ

ส่วนเรื่องที่ว่ากำนันนกเป็นคณะกรรมการ
ตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
หวัดนครปฐมหรือว่ากตตรเนี่ย

ก็ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญก็ยอมรับ
ตรงเลยแหละว่าบางจังหวัดยังมีเครือข่าย

พลอยู่ ซึ่งผู้บังคับการอาจจะต้อง
ผิดชอบหรือผู้ว่าค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นประธานก

ตำแหน่งก็ต้องพิจารณาให้บุคคลนั้นออกจาก
ตำแหน่ง หลังจากนี้จะเข้มงวดในการลงสมัคร
กตตรให้มากขึ้น แต่พอเกิดเป็นคดีความ

ตรเรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยขออภัยจาก
เป็นคณะกรรมการ แล้วก็ปลดจากกำนัน
แล้วด้วย เป็นอดีตกำนันแล้วล่ะนะฮะ ใช่ค่ะ
คือวันนี้ผมถามไปทางทางกำนันค่ะ

ตตรเนี่ย กำนันเนี่ย
ไปเป็นแบบไหนอะไรยังไงคือทางอ่า
ของไทยเนี่ยนะฮะบอกว่า โดยตำแหน่งแล้วเนี่ยกตตรเนี่ยของระดับโรงพักนะ
ทุกโรงพักเลยนะ จะมีอยู่

ห้าคน ซึ่งถ้าต่างจังหวัดเนี่ย
จะมีตำแหน่งกำนันเนี่ยโดยฟิกไว้เลยเนี่ย
เพราะว่าโรงพักนึงเนี่ยสมมุติสพนี้สถานีตำรวจนี้มันมีหลายตำบล

เขาจะให้เลือกมาสองคน โดยมีการเลือกกันโดยคณะกรรมการอะไรเนี่ย
แล้วกำนันที่เข้ามาเป็นกตตรเนี่ย จะต้องอยู่เป็นกตตรระดับโรงพักเนี่ย
รู้สึกจะสองปีขึ้นไปนะ ถึงจะเป็นระดับจังหวัด สองปีขึ้นไป
เหมือนที่กำนันนกเป็นเนี่ยกำนันนกนี่เป็นระดับจังหวัดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะระดับจังหวัดนครปฐมเลย อ่าซึ่งระดับจังหวัดเนี่ย
ไม่ได้ฟิกแล้ว อ่ากตรระดับจังหวัด อ๋อจะกี่คนก็ได้
ผมไม่แน่ใจว่ามีสิบหรือสิบห้าคนแต่ไม่มีฟิกแล้วว่า
ในนั้นจะต้องมีกำนันอยู่ด้วยอืม โดยคนเลือกเนี่ย

เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเป็นคนเลือก
ตำรวจเลือกเอง อ่า อันนี้ที่ที่ฟังข้อมูลจากทางสายกำนัน
เขาบอกมาอย่างนี้นะ ก็คือแปลว่าตำรวจเลือกคณะกรรมการ
ตรวจสอบการดำเนินงานของตำรวจด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
อ่านี่อ่าแต่ว่าที่มาที่ไปเขาจะเลือกแบบไหน
หลักเกณฑ์อะไรยังไงเนี่ยมันก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง
เหมือนที่พบตรบอกว่ามันคงต้องไปดูกันว่า อะไรที่มันเป็นหลักเกณฑ์ที่มัน
มันใช่ไม่ใช่แบบไหนอย่างไรนะฮะ ทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เดี๋ยวรอฟังบิ๊กโจ๊กบอกไม่น้อยใจนะ ไม่ไม่มี
แต่ดูตรงนี้ก่อนรายชื่อตำรวจสิบสามนายนะครับที่อยู่ในคืนวันนั้นนะฮะหกกันยายน
งานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนก งานเลี้ยงประจำเดือนนะฮะที่ถูกแจ้งข้อหา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งสิบสามนายนะครับมีพันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุล
เป็นภูมิกับการสืบสวนของสถานีตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะฮะ
มีพันธมตเอกกฤษฎาพรจงอักษรภูมิกับการสอนอพญาไทย
จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาผู้บังคับหมู่สารวัตรทางหลวงหนึ่ง
กองกับการสองของทางหลวงนะฮะ
ตำรวจเอกประสมมาตรแสงสุขมีรองสารวัตรจราจรของสพกำแพงแสนนครปฐม
ร้อยตำรวจเอกนุชิตบรรณชัยรองสารวัตร กองกำกับการกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีจ่าสิบตำรวจอภิลักษ์โรธพวงพบหมู่
กองกับการห้า ของกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
ร้อยตำรวจโทมนัสจันมีทรัพย์รองสารวัตรจราจรของสพนครชัยศรีที่นครปฐม
ร้อยตำรวจโทสมโชคบัวชัยรองสารวัตรสืบสวน ของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ดาบตำรวจถนอมศักดิ์มีศรีผบหมู่ปราบราม ของสพสามควายเผือกที่นครปฐม
แล้วก็มีพันธุ์ตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์หรือว่าสารวัตรไอซ์
เป็นสารวัตรสอบสวนของสพสะยายสมอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ร้อยตำรวจเอกจตุลวิทย์ชวานเกียรติธนารองสารวัตรปราบรามของสพเมืองนครปฐม
ร้อยตำรวจเอกสิริชัยรูปสวยรองสารวัตรปราบรามกองกับการห้า ของกองปราบราม
และ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือภูมิกับเบิ้ม ภูมิกับการสอง
ของตำรวจทางหลวงซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว อ่าซึ่งในการแจ้งเรื่องนี้เนี่ย ค่ะ
เขาก็จะวงเล็บเอาไว้ว่าเสียชีวิตแล้วนะฮะ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามนะครับ
บอกว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าตำรวจที่อยู่ในงานวันนั้นเนี่ย
คนไหนเข้าข่ายกระทำความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้า
และให้การเท็จ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ประกอบกับพยานหลักฐานต่างทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ประจักษ์พยานต่าง
รับว่าคดีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
และต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนประเด็นที่ชุดสืบสวนรายงานมาว่า
สารวัตรไอซ์ สารวัตรสอบสวนของสพสะยายสมอำเภออูทองสุพรรณบุรี
ได้ขึ้นลำปืนเตรียมต่อสู้หลังได้ยินเสียงปืน
โดยตอนนั้นไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนสาวที่มาด้วยกัน
แต่สุดท้ายกลับพากันออกจากที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบขยายผลต่อว่าสามารถจะช่วยเหลือหรือว่าระงับ

พลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสดเจรตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าขณะนี้หัวหน้าคณะทำงานอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
ของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นทั้งหมด
ซึ่งยังอยู่ระหว่างการทำงานของพนักงานสอบสวน

จะให้หัวหน้างานที่สอบสวนทางวินัย

ส่วนจะมีความผิดทางวินัยร้ายแรง
จนถึงขั้นออกจากราชการหรือไม่

แต่ความผิดทางวินัยที่ตรวจสอบไปนั้น
เป็นคนละส่วนกับความผิดทางอาญานะฮะ
ซึ่งการตรวจสอบนั้นจะควบคู่กันไป

เขา ถ้าสมมติว่ามีความผิดอาญาทางทะเลสามารถจะออกจากราชการได้ใช่ไหมครับ เราดำเนินการทางวินัย นะครับเขาสามารถดำเนินการได้ถ้าพบการกระทำความผิด ถ้าเกิดทางนี้แจ้งอาญาล้อต้องล้อไปทางทางทาง ก็จริงๆมันเหมือนกับคู่ขนานกันนะครับ ก็อาญาก็ส่วนอาญาวินัยก็ส่วนวินัย
วินัยความจริงน่าจะน่าจะเร็วกว่าด้วยซ้ำ

โอเคขอบคุณนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
ถึงแม้ว่าจะโอนสำนวนคดียิงสารวัสสิว
หรือว่าสารวัตรแบงค์คดีของกำนันนก
ไปอยู่ที่สอบสวนกลางให้กองปราบดูแลแล้ว
แต่ว่าตำรวจในท้องที่ทั้งภูทรภาคเจ็ด
ภูทรจังหวัดนครปฐมแล้วก็ภูทรเมืองนครปฐมเนี่ย
เขาก็ยังคงมีงานต้องทำต่อนะ

เพราะว่าคดีนี้เนี่ยโอ้โหมันมีประเด็นขยายผลเยอะมากเลย
ไหนจะเรื่องโครงการหัวประมูลอีกใช่ไหม
มีหัวประมูลจริงไหมมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องหรือเปล่า

วันนี้ตำรวจกองปราบเนี่ยลงพื้นที่บริษัทของกำนันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อจะสอบสวนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานเลี้ยง
ก่อนที่ตำรวจกองปราบเนี่ยจะคุมตัวนายประสงค์ไซไกรกระ

รอปภที่ว่าพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บก็ชักปืนออกมา
แล้วเดินไปคุ้มกันเจ้านายซึ่งก็คือกำนันนกเลยอะค่ะ
ก็เรียกตัวมาสอบประคำเพิ่มเติมอีกนะคะ
ที่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

นายประสงค์ก็ขับรถหนีผู้สื่อข่าวไปเลย
แล้วก็มีคนของโต๊ะจีนมาขนผ้าปูโต๊ะ
พร้อมกับเก้าอี้สองชุดที่เป็นวัตถุพยานหลักฐานกลับออกไปด้วยนี่ค่ะ
พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
พอโอนคดียิงสารวัสสิวไปอยู่ในความดูแลของกองปราบแล้วเนี่ย
ทางนี้ก็ยังมีคดีเรื่องหัวประมูลแล้วก็คดีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายกำนันนกอีกสี่คดีนะ
คดีที่สองคือคดีของฐิติภัคไซไกรกระ ข้อหาคือเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้การพนันสลากกินรวบ ก็คือที่เจอโพยหวยใต้ดินนะคะ ครับ
อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็
พกพาปืนนะคะ คดีที่สี่เป็นคดีของเด้ง ชัชวาลไซไกรกระ แล้วก็ต๋องชัชวาลก้องภักดีสุขนะคะ ข้อหาก็คือร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ร่วม
พกพาปืนค่ะสี่คดีนี้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
แต่ผู้ต้องหาขอประกันตัวในชั้นศาล
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ

ก็ต้องจับตาดูกลุ่มผู้ต้องหา

กับพยานหลักฐานด้วย เราสนับสนุนข้อมูลทั้งหมด ก็ยังทำงานร่วมกันอยู่ครับ
พฤติกรรมพวกนี้อยู่ นะครับทุกคนที่ถ้าไปยุ่งเหยิงพยานเราก็ต้องประสานศาลให้ให้ให้ยกเลิกการประกัน พันตำรวจเอกพันลบยังบอกด้วยนะคะว่า
พรุ่งนี้นี่ประชุมใหญ่เลยแหละ

กรมบัญชีกลางปปช.
ปปทกรมสอบสวนคดีพิเศษ

อันนี้นักข่าวแล้วนะไม่ได้ไปถูกสอบปากคำเนาะ

ข้อมูลนะคุณปิยชาติคงถิ่นนะฮะ อืม อ่า อะ

พรุ่งนี้จะได้นำข้อมูลจากการประชุมของแต่ละหน่วยงาน

เรื่องหัวประมูลในบริษัทของกำนันนก
ทั้ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการนะคะ
วันนี้ได้คุยกับบิ๊กโจ๊ก ครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผบตรนี่ค่ะ

มันเกี่ยวข้องกับตำแหน่งพบตรไหม
หรือว่ามันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังไหม

มันเป็นหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบมาแต่แรกเลยแล้วอยู่ก็โดนโอนไปแบบนี้ท่านรู้สึกยังไง
บิ๊กโจ๊กบอกคดียังมีให้ทำอีกเยอะ เพราะว่าไอการตรวจสอบขยายผลเรื่องฮั้วประมูลโครงการต่างๆ พันห้าร้อย กว่าโครงการนี่ผมก็ต้องไปขยายผลใช่ไหม
วันก่อนเพิ่งประชุมกับปปทไปเองอย่างไม่เป็นทางการนะคะไหนจะเป็นประเด็นความร่ำรวยที่ผิดปกติอีก
เส้นทางการเงินที่ต้องไล่ตรวจสอบว่ามีการทุจริตไหมโยงไปถึงใครหาใครยังไงได้บ้าง
พรุ่งนี้ประชุมใหญ่เลยค่ะ